รอทสชรวมไทยสร้างชาติเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้นะเขาก็มีการนัดประชุมหารือกันเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูบรรยากาศ
ในที่ประชุมสภาว่าจะมีการได้โหวตไหมหรือไม่ได้โหวตยังไงนะคะ
เราก็เลยไปคุยกับทางรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติค่ะคุณวิทยาแก้วภารไดย
ก็พูดถึงวันพรุ่งนี้แหละการโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่สี่สิงหา
เพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตพรรคล่ะพรรคจะทำยังไงคะ
จะสนับสนุนหรือยังไงคือเขาบอกว่าพรรคเองเนี่ยต้องดูท่าทีของสวก่อนว่าคิดยังไง
กับการที่คุณเศรษฐาเนี่ยเคยยืนหยัดว่าจะจับมือกับก้าวไกลมาตลอด
รวมไปถึงการเสนอแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองด้วยว่าคุณเศรษฐาจะมีคำตอบไหม
จะอธิบายไหมกับที่ประชุมสภาจะอธิบายยังไงได้บ้าง
โดยยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะขอรอดูท่าทีเพื่อตัดสินใจโหวตค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแล้วไม่มีคำตอบที่ยืนยันได้
ทางเราก็ไม่สามารถที่จะโหวตสนับสนุนได้

ที่ประชุมพิจารณาตามสถานการณ์แล้วนะคะ
บอกว่าจะมีมติสองทางเท่านั้นเลย
หนึ่งก็คือจะลงมติสวนหรือไม่
ก็เป็นการงดออกเสียงค่ะ โอ้ เข้ามาและก็มีคำตอบที่
เราก็ผ่านให้ไม่ได้ครับ ซึ่งผมคิดว่าในฐานะที่ผมเป็นประธานวิปของพรรคเราก็จะหารือสมาชิกในสถานการณ์นั้นว่า เราจะลงมติสวนเลยหรือจะงดออกเสียง คุณวิทยาย้ำนะว่าเรื่องนี้คุณเศรษฐาต้องออกมาพูดให้ชัด
หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเรื่องนี้ต้องตอบในสภาค่ะ
ซึ่งมีทั้งสสมีทั้งสวรอฟังอยู่
จะเป็นนายกเนี่ยต้องมีความพร้อมในการที่จะเข้าไปอธิบายในสภานะ
เหมือนอย่างที่คุณพิธาเคยทำ ครับ

แม้ว่าจะไม่ใช่สสแต่ก็สามารถขออนุญาตเข้าไปชี้แจงในสภาได้
เพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญที่จะชิงตำแหน่งนายก
แล้วทุกคนก็รอรอฟังความชัดเจนในเรื่องนี้อยู่นะคะ
ทีนี้ก็ต้องมาจัดลำดับคือตัดก้าวไกลกับเพื่อไทยออกไปก่อน
ที่มีโอกาสจะไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยได้บ้าง

แล้วชาติพัฒนากล้าล่ะ๒เสียงก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้น
เพราะว่าเขาก็บอกเองว่าสามารถจะร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้
แล้วประธานพรรคชาติพัฒนากล้าครับอย่างคุณสุวัสดิ์ลิปตาพันลบเนี่ย
แสดงความชื่นชมกับพรรคเพื่อไทยนะที่แม่ทำแบบนี้ชัดเจนดี
ชัดเจนกับการแยกทางกับก้าวไกลครับ
แล้วก็มีความชัดเจนก่อนจะเลือกโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่สี่สิงหาคมนี้
ชัดเจนทั้งเรื่ององค์ประกอบของพรรคการเมืองด้วย
แล้วก็พรรคการเมืองที่จะมาเป็นรัฐบาลใหม่เนี่ย
ก็ต้องดูเรื่องจำนวนเสียงสนับสนุนและนโยบาย
เดี๋ยวต้องรอดูโครงสร้างของรัฐบาลใหม่
ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยว่าจะเป็นอย่างไรครับ
คุณสุวัสดิ์ยังบอกอีกนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าพรรคเพื่อไทย
จะสามารถดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จลุล่วงได้นะครับ
จะได้แก้ไขปัญหาของประเทศได้
แม้จะ ไม่ได้ทำงานในภาคการเมืองมาก่อนคือ
ท่านก็อยู่ภาคเศรษฐกิจอยู่ภาคของอสังหาริมทรัพย์
แต่คุณสุวัสดิ์ก็มองว่าคุณเศรษฐาเนี่ยแก
มีประสบการณ์ในภาคธุรกิจและก็มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดี
บวกกับความเข้มแข็งของพรรคก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่เหมาะสมทีเดียวเชียวแหละ
ซึ่งพรรคชาติพัฒนากล้าครับยินดีสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
และแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยให้จัดตั้งรัฐบาล
ได้ประสบความสำเร็จต่อไปนี่ก็คือพรรคชาติพัฒนากล้าครับ